สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรานะคะ
วันนี้วันที่สิบห้าตุลาคมค่ะเป็นวันล้างมือโลก
ยังคงต้องล้างมือและจะต้องล้างอย่างถูกวิธี
ที่เราจะรู้ว่าถูกวิธีมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปตรวจสอบสภาพอากาศกันก่อนนะคะ
เพราะว่าโดยรวมวันนี้ฝนตกชุกหลายพื้นที่ค่ะ
ตรวจสอบอย่างแรกนะคะจากภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
จะเห็นกลุ่มเมฆในประเทศไทยณช่วงเวลานี้
แสดงว่าเมื่อคืนเนี่ยฝนตกเย็นค่ำและก็จนถึงเช้าเลยนะคะ
ลักษณะแบบนี้ค่ะเกิดจากการสลายตัวของพายุคมปาซุนั่นเองนะคะ
จากนี้ค่ะฝนที่เกิดขึ้นณช่วงเวลานี้นะคะ
เกิดจากอย่างแรกค่ะร่องฝนพาดผ่านตรงนี้นะคะ
และอย่างที่สองค่ะลมหนาวมาไปแล้วเห็นเส้นไหมคะ
ประมาณนี้แหละค่ะเขาลงมาค่ะลงมาหาร่องฝน
และปัจจัยที่สามค่ะ ลมฝนประจำฤดูพัดสอบขึ้นไป
ทำให้ช่วงนี้ฝนตกชุกในประเทศไทยและจะเป็นฝนที่สลับหนาวด้วยนะคะ
อย่างที่คุณโรสลินบอกค่ะรักษาสุขภาพให้ดีนะคะ
ทีนี้ตรวจสอบฝนกันหน่อยนะคะรายช่วงเวลานะคะ
เว็บไซต์วินดี้ค่ะจะเห็นไหมคะฝนมาตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
และจะตกแบบนี้ไปเรื่อยตลอดทั้งวันนะคะ
โดยเฉพาะจุดที่ร่องฝนพาดผ่านนะคะ ภาคกลางภาคตะวันออก
และภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะโอ้โหใครที่วางแผนไปเที่ยวเนี่ย
ระมัดระวังกันหน่อยนะคะแต่ทีนี้จุดที่ฝนน้อยวันนี้ค่ะ
เห็นชัดเลยภาคเหนือตอนบนภาคอีสานนะคะ
รวมถึงภาคใต้ตอนล่างวันนี้ฝนค่อนข้างน้อยนะคะ
แต่ก็อย่าคงไว้วางใจไม่ได้นะคะเพราะว่าลมยังคงแรงอยู่ค่ะ
ทำให้ลักษณะแบบนี้ทะเลอันดามันนะคะ
คลื่นค่อนข้างสูงค่ะรวมถึงฝั่งอ่าวไทยนะคะ
ชนบุรีจันทบุรีโอ้โหใครไปเที่ยวค่ะ
ระมัดระวังคลื่นด้วยนะคะคุณผู้ชมคะพอพูดแบบนี้แล้วนะคะ
ตรวจสอบเรื่องของน้ำกันหน่อยโดยเฉพาะจังหวัดตราดค่ะ
ภาพที่เห็นยังคงเป็นแบบนี้นะคะและฝนเนี่ยตกทั้งวันเลย
ทำให้แม่น้ำตราดซึ่งรับมวลน้ำต่อจากอำเภอเขาสมิงค่ะ
น้ำมันสูงเพิ่มขึ้นเรื่อยประกอบกับช่วงนี้น้ำทะเลหนุนพอดี
ส่งผลให้น้ำเอ่อล้นเข้าท่วมชุมชนท่าเรือจ้างในตำบลวังกระแจ
เขตเทศบาลเมืองตราดค่ะ บ้านหลายหลังน้ำท่วมสูงนะคะ
สูงประมาณหนึ่งชั้นนะคะซึ่งหากไม่มีฝนตกลงมาซ้ำ
ระดับน้ำจะเริ่มลดลงเป็นปกติในช่วงเช้า ส่วนที่จันทบุรีสถานการณ์กลับเข้าสู่ภาวะปกติ
แห้งเกือบทุกจุดค่ะเหลือเฉพาะพื้นที่รุ่มต่ำที่ยังคงมีน้ำท่วมอยู่นะคะ
เช่นหมู่บ้านเอื้ออาทรหลังคาสีฟ้าค่ะหมู่บ้านเอื้ออาทรและหมู่บ้านนาตสิน
เจ้าของบ้านบอกว่าเริ่มกลับเข้าไปทำความสะอาดบ้านแล้วค่ะ
ส่วนแม่น้ำจันทบุรียังคงปักธงแดงอยู่เลยค่ะเตือนนะคะ
เป็นการเตือนระวังน้ำล้นตลิ่ง
เนื่องจากน้ำป่าจากเทือกเขายังคงไหลลงมาเติมอย่างต่อเนื่อง
ระดับน้ำเชี่ยวค่ะเหลืออีกไม่ถึงสามสิบเซนติเมตร
ก็คือฟุตเดียวหนึ่งไม้บรรทัศน์เท่านั้นเองนะคะ
น้ำจะท่วมตลิ่งค่ะ
คุณผู้ชมคะเตือนอีกสักครั้งนะคะ
สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปนะคะ
เราจะได้สัมผัสอากาศหนาวกันค่ะ

ส่วนกรุงเทพมหานครรอกันอีกสักนิดนึงนะคะ

ช่วง ปลายเดือนตุลาคมนี้เองนะคะ

อะดูอย่างแรกก่อนเลยนะคะ
ล้างเอาฝ่ามือถูกันแบบนี้นะคะ